อย่างที่เชิญชวนเอาไว้ครับ คือผมเนี่ยไม่รู้จักว่าผีโพงเป็นยังไง นะฮะที่สุรินทร์ครับ ค่ะ
ชาวบ้านเขาเจอดวงไฟประหลาดสีแดงลอยไปลอยมาอยู่กลางทุ่งนาในช่วงกลางคืน
หลายคนที่นั่นเขาบอกว่ามันคือผีโพงครับ
เป็นภาพดวงไฟสีแดงลอยขึ้นขึ้นลงลงอยู่บนอากาศครับก่อนจะแตกเป็นประกายไฟ
ลักษณะคล้ายกับไฟของผีกระสือแต่มันไม่กระพริบเป็นจังหวะเหมือนผีกระสือนะฮะ
คลิปดังกล่าวเป็นของนายสุเทพชูโฉมอายุ สี่สิบเอ็ด ปี ซึ่งเจ้าตัวเล่าบอกว่าถ่ายได้จากที่บริเวณท้องนาของเขานี่แหละ
ตั้งอยู่ในหมู่บ้านระงอนตะบนปราสาททองนะครับอำเภอขวาวสินรินจังหวัดสุรินทร์นะครับ
เมื่อช่วงเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมา ซึ่งเชื่อว่าเป็นผีโพงนะครับ
ตามความเชื่อของคนในพื้นที่

ครับ ก่อนก่อนวันพระน่ะ ก่อนวันพระก็เจอตรงนี้ อืม

แล้วก็วันนี้เขาน้องเขามาเห็นก็คือเจอตรงนี้อีกเขาบอกเขาเห็นร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไงเขาเขามั่นใจเต็มร้อย

ก็เขาบอกมันเป็นแสง ทำเป็นแสงขึ้นมาแบบ ดวงใหญ่มากเลย
นายเทือนแว่นดีนะครับท่านอายุแปดสิบสองปีแล้วเป็นชาวบ้านหมู่สิบห้าตำบลตรวจอำเภอศรีนรงค์จังหวัดสุรินทร์
เพื่อให้ฟันแทงไม่เข้าถ้าใครจะมายิงเนี่ยปืนมันยิงไม่ออกนะฮะ โดยผีโพงจะเลี้ยงไว้ในตลับครับคล้ายตลับยาหม่องภายในบรรจุตัวหนอนนานไปนะครับจะกลายเป็นขี้ผึ้ง
แต่คนเลี้ยงต้องถือปฏิบัติตามหลักวิชาให้ได้นะครับ
หากใครปฏิบัติไม่ได้หรือเลี้ยงไม่ดี

ผีโพงมันจะดุครับดุแล้วทำยังไง
มันจะออกไปหากินกบกินเขียดครับ
หรือว่าถ้าพบคนตั้งคันเนี่ย
มันจะเข้าไปกินลูกในคันนะฮะ

ซึ่งอดีตภรรยาของเขาตั้งคันนะครับ
หมอศัยศาสตร์บอกว่า
ไปเอาผีโพงเนี่ยที่เลี้ยงไว้เนี่ยไปทำลายทิ้งซะนะ

เสียลูกไปสองครั้งอะนะ
นะครับภรรยาตั้งคันสองครั้งไม่ได้ลูกเลยนะครับ
แล้วต่อมาภรรยาก็เสียชีวิตครับ
จากนั้นเขาก็นำผีโพงเนี่ยไปลอยทิ้งน้ำ
ปัจจุบันนี้นะครับก็ยังเก็บตลับสำหรับเลี้ยงผีโพงไว้ให้คนรุ่นหลังได้เรียนรู้แล้วก็ศึกษาเท่านั้นนะครับ
ส่วนไอ้แสงไฟที่มีคนถ่ายคลิปไว้ได้เนี่ย
เชื่อว่าเป็นผีโพงแน่นอน